กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลสมาชิกรัฐสภาครับ
เป็นโอกาสอย่างดีอย่างยิ่งครับที่รัฐสภาได้มาอภิปรายเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน
ซึ่งเป็นวันครบรอบ แปดสิบเก้า ปีการเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศเรา
วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งในประเทศนี้
เป็นจุดที่ให้กำเนิดระบบรัฐสภา เป็นวันที่ไพร่ฟ้าเปลี่ยนมาเป็นพลเมือง
เป็นเจ้าของประเทศที่มีสิทธิเสรีภาพเสมอกัน
วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า ยังเป็นจุดกำเนิดของรัฐธรรมนูญ
ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเรามาอภิปรายกันในวันนี้
แก่นแกนที่สำคัญที่สุดของรัฐธรรมนูญหลังเหตุการณ์ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า
ปรากฏอยู่ในมาตราแรกครับท่านประธาน ซึ่งบัญญัติไว้อย่างเรียบง่ายว่า
อำนาจสูงสุดของประเทศนั้นเป็นของราษฎรทั้งหลาย
นี่คือเจตจำนงที่ต้องการจะเปลี่ยนระบอบการเมือง
จากระบอบเจ้าชีวิตมาสู่ระบอบกษัตริย์ใต้รัฐธรรมนูล
สร้างสถาบันการเมืองที่ยึดโยงกับอำนาจสูงสุดของราษฎร
หาใช่อำนาจที่ทำนาบนหลังราศดร
เป็นหลักการที่เรียบง่ายแต่สำคัญยิ่งในการปกครองแบบประชาธิปไตย
ถึงกระนั้นวันนี้คือวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน
ผ่านไปเกือบ เก้าสิบ ปีครับ
เจตจำนงสำคัญนั้นก็ยังไม่เกิดขึ้น
เพราะแรงต้านการแย่งชิงอำนาจ
การทำรัฐประหารครั้งแล้วครั้งเล่า
ที่ทำให้สังคมไทยยังย่ำอยู่กับที่เหมือนเป็นวงจรอุบาต
ครั้งแรกที่เกิดการรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูล
ก็คือปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ซึ่งได้กลายเป็นต้นแบบของการยึดอำนาจในประเทศไทย
หลังจากนั้นเรื่อยมาคือการทำรัฐประหาร ฉีกรัฐธรรมนูญ
ทำรัฐธรรมนูญฉบับไหนสืบทอดอำนาจ
ถ้ายังไม่พอใจก็ทำรัฐประหารอีกครั้งหนึ่ง
เป็นวนเวียนเป็นวงจรอุบาทที่ไม่รู้จบ
วุฒิสภาที่เรารู้จักกันในวันนี้ก็กำเนิดขึ้นจากการรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญครั้งแรกนี่แหละครับ
เราถูกสอนให้จำกันมาผิดๆตลอดว่า
วุฒิสภามีหน้าที่ในการช่วยกันกรองกฎหมาย
แต่แท้จริงแล้ว หลักที่แท้จริงของวุฒิสภาไทย
ก็คือการเป็นหนึ่งในกลไกที่คอยกดทับอำนาจที่มาจากการเลือกตั้งให้อยู่ข้างใต้
อำนาจที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
มีครั้งเดียวครับที่เรามีสมาชิกวุฒิสภาจากการเลือกตั้ง
นั่นคือวุฒิสภาภายใต้รัฐธรรมนูญ สองพัน
แต่สุดท้ายรัฐธรรมนูญฉบับปฏิรูปทงเขียว
ก็จบชีวิตอันสั้นลงด้วยการรัฐประหาร
หลังจากนั้นการเมืองไทยก็ถอยหลังลงคลอง
ท่านประธานครับ เมื่อเราพูดถึงการจัดทำรัฐธรรมนูญ
ประสบการณ์ที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งของสังคมไทย
ก็คือการจัดทำรัฐธรรมนูญปี สองพัน
การปฏิรูปการเมืองและการจัดทำรัฐธรรมนูญในครั้งนั้น
ถูกออกแบบด้วยโจทย์ แล้วก็สถานการณ์การเมืองเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว
ซึ่งขณะนั้นหลงเชื่อกันว่าทหารได้กลับเข้ากรมเข้ากองกันเรียบร้อยแล้ว
จะไม่มีรัฐประหารเกิดขึ้นในประเทศไทยอีกแล้ว
ปัญหาหลักในตอนนั้นของการเมืองไทยก็คือ
พรรคการเมืองไม่มีความเป็นสถาบัน แล้วก็รัฐบาลที่ไม่มีเสถียรภาพ
ดังนั้นรัฐธรรมนูญ สี่สิบ จึงพยายามออกแบบให้เน้นระบบสองพรรคการเมืองใหญ่ครับ
ภายใต้การกำกับควบคุมขององค์กรอิสระต่าง
ที่หวังว่าจะเป็นกลไกในการทวงดุลตรวจสอบอำนาจ
นอกจากนั้นก็ยังจะมีการเพิ่มสิทธิเสรีภาพให้กับพี่น้องประชาชน
แล้วก็มีการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น
ผลของรัฐธรรมนูญ สี่สิบ ประสบความสำเร็จครับ
ทำให้เรามีรัฐบาลที่มีเสถียรภาพสูงมาก
พี่น้องประชาชนก็ได้รับผลประโยชน์จากการแข่งขันเชิงนโยบาย
แต่ต่อมาก็เกิดข้อวิพากษ์วิจารณ์ในปัญหาเรื่องการตรวจสอบถ่วงดุล
การใช้อำนาจแล้วก็การแทรกแซงในองค์กรอิสระ
ซึ่งผมเชื่อครับว่าถ้าเราปล่อยให้สังคมของเราได้เรียนรู้ประสบการณ์
และคอยช่วยกันแก้ปัญหาด้วยตัวของพวกเราเอง การเมืองไทยจะก้าวไปข้างหน้าอีกมากมายมหาศาล แต่ถ้าว่า การเมืองที่
เสถียรภาพก็ถูกตบหน้าถูกกระชากให้ตื่นขึ้นมาพบกับการเมืองที่เป็นจริง
การเมืองที่เป็นจริงเมื่ออดีตประธานองคมนตรีท่านหนึ่ง
ได้ไปบรรยายที่โรงเรียนนายร้อยจปรต่อหน้าผู้บัญชาการทหารบก
ในขณะนั้นว่าเราเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
ซึ่งไม่ได้มีบรรยัติไว้ในรัฐธรรมนูญ
จากนั้นท่านก็เปรียบเปลยว่ารัฐบาลเป็นเพียงแค่จ็อกกี้
รัฐบาลเป็นเพียงแค่เด็กขี่ม้าแต่ไม่ใช่เจ้าของม้า
ท่านพูดชัดครับว่าเจ้าของม้าไม่ใช่ทั้งประชาชน
หรือไม่ใช่แม้กระทั่งรัฐบาลพลเรือนด้วยซ้ำไป

โดยคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
และเมื่อรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ไม่สำเร็จ

ก็เกิดการรัฐประหารอีกครั้งในปี สองพันห้า
อันเป็นที่มาของรัฐธรรมนูญฉบับคสชและนายกรัฐมนตรีที่ชื่อ
ที่สุดสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้า
จนถึงวันนี้คือความขัดแย้งทางการเมือง
ที่ชนชั้นนำกลุ่มหนึ่ง
ไม่ยอมให้อำนาจสูงสุดเป็นของพี่น้องประชาชน
โดยการแสดงผ่านอำนาจการเลือกตั้งในระบบรัฐสภา
ผมอภิปรายมาถึงตรงนี้ต้องการจะสื่อสารครับว่า
ตลอดสองวันที่ผ่านมาเราเถียงกันผิดโจทย์
เราหาคำตอบกันผิดคำถาม
ประเด็นที่เราควรนำมาเป็นโจทย์ในการพิจารณาถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ในวันนี้และในอนาคตไปข้างหน้า
เป็นปัญหาที่ว่าอำนาจสูงสุดของประเทศนี้เป็นของใคร
ซึ่งนี่ก็เป็นปมปัญหาใจกลางที่ยังไม่ลงตัว
นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่
นับร่วมเก้าสิบปีมาแล้วเราก็ยังเถียงกันไม่จบ
ปัญหาใจกลางของการเมืองไทยที่เกี่ยวว่า
การพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูลของเรานั้น
ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับงบประมาณสสสวครับ
ไม่ใช่เรื่องสิทธิเสรีภาพที่เป็นเพียงแค่กระดาษเปื้อนหมึก
ที่เราพูดได้แต่เราปฏิบัติไม่ได้
ไม่ใช่เรื่องระบบเลือกตั้งที่หวังว่าจะมีรัฐบาล

เพราะต่อให้ใครเลือกตั้งชนะท่วมท้นเพียงใด

พวกเราก็เป็นได้เพียงแค่เด็กขี่ม้า

ตามคำสั่งของเจ้าของม้า
ท่านประธานครับตราบใดที่เรายังแก้ปมปัญหาใจกลางนี้ไม่ได้
เราก็จะไม่สามารถหลุดออกจากหลุมดำทางการเมืองนี้ได้
และสังคมไทยที่เรารักก็คงจะไม่มีศักยภาพ
ไม่มีสมาธิเพียงพอในการที่จะไปพัฒนายุทธศาสตร์ของชาติ

เราก็คงจะไม่มีเวลาเพียงพอในการคิดช่วยเหลือ
คนตัวเล็กตัวน้อยทลายทุนผูกขาด
เกาะแน่นอยู่กับการเมืองที่ผูกขาด

ที่จะไปนึกถึงเรื่องของสวัสดิการทั่วหน้า

ที่กำลังประสบกับวิกฤตครั้งใหญ่ในโลกใบใหม่
เราก็จะไม่มีเวลาไม่มีสมาธิ
นึกถึงเรื่องการยกเครื่องระบบการศึกษา
สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงของโลกสังคมโลก
เมื่อมองเห็นการเมืองที่เป็นจริง
เช่นนี้ ผมและพรรคก้าวไกลครับ
จึงเสนอให้รัฐสภาเร่งเดินหน้าจัดทำประชามติ
จะทำประชามติเพื่อคืนอำนาจให้ประชาชน
เป็นผู้จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับ
เพื่อให้ประชาชนผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูล
แสวงหาชั้นธรรมติร่วมกัน
ว่าระบบการเมืองแบบไหนที่เรา ยอมรับกันได้

ถึงแม้ว่าความคิดความฝันอุดมการ
ของเราจะต่างกันมากสักเพียงใดก็ตาม
และนี่คือก้าวแรกในการหยุดวงจรอุบาต
ทางอำนาจนี้เสียทีหนึ่ง
ท่านประธานครับในการลงมติเฉพาะหน้าวันนี้
ผมและพักก้าวไกล ขอเชิญชวนครับ
ให้สมาชิกรัฐสภาผู้ยังห่วงใย

ช่วยกันโหวตเพื่อหยุดแผนการแก้รัฐธรรมนูล
และร่วมมือร่วมใจการโหวตเพื่อปิดสวิตช์สว.

ในการจัดตั้งรัฐบาลที่มาจากเสียงของประชาชนจริงๆให้ได้
หากเรา ไม่สามารถปิดสวิตช์สวได้
การแก้ไขรัฐมนูลในรอบนี้จะไม่มีความหมายครับ
เป็นเพียงแค่ละครตบตาประชาชนฉากใหญ่
ท้ายที่สุดนี้ผมขออวยพร
ไปยังผู้มีอำนาจทุกท่าน
ที่เชื่อว่าตัวเองจะสามารถเหนียวรั้งเข็มนาฬิกาไว้ได้
ผมขออวยพรให้ท่านมีอายุยืนเพียงพอ
ที่จะเห็นความพยายามของท่านล่มสลายไม่มีชิ้นดี
เห็นความต้องการของท่านถูกบดขยี้ด้วยกงล้อของเวลา

และได้มีโอกาสรับรู้กับตาของท่านเองกับหูของท่านเอง
ว่าผู้คนและยุคสมัยจะตราหน้าพวกท่านว่าอย่างไรไว้ในประวัติศาสตร์ของชาติเรา